แต่ว่าเสื้อผ้าหรือว่าแฟชั่นที่ผู้สมัครสวมใส่นั้น

ขึ้นมาแล้วต้องการที่จะใส่ตัวนั้น
พวกเขามีการวางแผนมีการคิดคำนวณ
มีการที่จะไตรตรองมาเป็นอย่างดีนะครับ
เพื่อที่จะมีการเลือกเสื้อผ้าที่จะสวมใส่

จะเป็นการสื่อสารส่งสารบางสิ่งบางอย่างต่อประชาชน
เราจะไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้ในรายงานครับ
สูตรสีน้ำเงินสดของฮิลลาลีคลินตัน
รองเท้าบูธคาวบอยหนังนกกระจอกเทศของเท็ดครูซ
หมวกแก๊ปเบสบอลของโดนัลด์ทรัมป์
หรือแม้แต่สเวตเตอร์สีน้ำเงินของมาโครลูบิโอ
สวมใส่ระหว่างหาเสียงชิงตำแหน่งเป็นตัวแทน

เก้าอี้ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา
ถูกมองโดยสายตาของผู้เชี่ยวชาญว่า
เครื่องแต่งกายเหล่านี้ไม่ได้ถูกหยิบมาสวมใส่ด้วยความบังเอิญ
แต่ผ่านการพิจารณาคัดเลือกมาแล้วเป็นอย่างดี

และที่ปรึกษาด้านการพัฒนาภาพลักษณ์
ของผู้นำทางการเมืองและนักธุรกิจจากสหรัฐบอกว่า

ฮิลาลีคลินตันเลือกใส่เสื้อผ้าที่มีสีสัน
โดยมีคนแนะนำให้เธอสวมใส่สีสว่าง
แต่แพตซี่ไม่แน่ใจว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง
ซี่บอกว่าเสื้อผ้าโทนสีอัญมณี
ถูกมองว่าจะให้ภาพนักบริหารกับผู้หญิงมากขึ้น

อย่างไรก็ตามสีสันของเสื้อผ้า
ไม่ควรกลบความโดดเด่นของบุคลิกผู้สวมใส่
ยังบอกว่าแฟชั่นของฮิลลาลีเปลี่ยนแปลงไปมาก
ถ้าเทียบกับตอนเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ

กรณีเหตุการณ์เบงกาซีทั้งสองครั้ง

ฮิลลาลียังเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ
ใส่เสื้อสีเขียวเข้มสวมแว่นสายตา
รวมไปถึงแสดงอากับกิริยาท่าทางอย่างชัดเจน

และไม่สนใจว่าใครจะสังเกตเห็นท่าทางเหล่านั้นหรือไม่
ขณะที่เดือนตุลาคมปีที่แล้ว
หลังประกาศลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดี
ฮิลาลีเข้าให้ปากคำอีกครั้ง
สวมใส่กางเกงและสูตรดำในลุคนักบริหาร ไม่สวมแว่นสายตา เดินเข้าห้องด้วยย่างก้าวที่สะท้อนให้เห็นว่า
เธอรู้สึกว่าตัวเองอยู่ในที่ทางที่เหมาะสม และต้องการบอกทุกคนว่าให้มองมาที่เธอซึ่งพร้อมแล้วสำหรับตำแหน่งผู้นำประเทศ
ขณะที่คู่แข่งร่วมพรรคเดโมแครตอย่างเบอร์นีแซนเดอร์สซึ่งมักปรากฏตัว
ด้วยภาพลักษณ์ที่ไม่ค่อยเนี้ยบ แตกต่างจากนักการเมืองทั่วไป แพทซี่มองว่าเขาเลือกที่จะให้
เป็นแบบนี้ ผมของเบอร์นี่มักจะยุ่งๆ แต่มันเป็นจุดที่แสดงให้คนเห็นถึงพลังในตัวเขา
เบอร์นี่ไม่สนใจที่จะทำให้มันเรียบและดูมีมาตรผู้นำ

ส่วนอีกฝากฝั่งอย่างพักรีพับริกัน
สมัครจะมีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด
เมื่อหาเสียงในชุดที่ไม่เป็นทางการ
ก็จะเป็นความจริงของเขา

เขาก็จะเอาข้อมูลเท่าไหร่
เหมือนว่าเขาอยู่ทางการกอลฟ
ขณะที่หมวกเบสบอลที่ทรัมป์สวมใส่กับชุดลำลอง

ทำให้อเมริกายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งของเขา

รองเท้าบูธและเข็มขัดหนังแบบคาวบอย
ซึ่งมักจะแสดงตัวตนชัดเจนว่ามาจากไหน
แม้จะกำลังแข่งขันบนเวทีระดับประเทศ
ขณะที่สเวตเตอร์ที่มีซิปหน้าดูจะกลายเป็นไอเทมฮิตสำหรับ
ส เวตเตอ ร์ แบ บนี้ส วมใส่ได้ง่าย Give us Ron Green.
เมื่อต้องการเปลี่ยนจากชุดสูตรเป็นกึ่งลำลองในระหว่างการหาเสียง
แต่ก็ยังคงความน่าเชื่อถือของผู้สวมใส่ไว้ได้อยู่